สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ เจอกัน
คุณใส่เสื้อแหวกร่องนะ แหวกร่องนะคุณนะ แหวกไงวะ
เมื่อวานพี่หนุ่มไม่ได้มาพี่มดเขามีพรีเซนเตอร์
ตัวใหม่ พรีเซนเตอร์ตัวใหม่ เขาเพิ่งเขาเพิ่งเปิดที่นี่เมื่อวานนี้ อีกแล้ว
พอดีพี่ไม่อยู่ ยาสีฟัน อืม ตัวไหนตัวไหนตัวไหน ยาสีฟัน
จริงหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวจะมีแปลงห่างด้วย ใช่ครับ
แยกกับแปรงกับสีฟัน หัวเราะดูสิ พี่หนุ่มเห็นไหม
ของพี่แค่ยาสีฟันใช่ไหมแยกแปลงด้วย ใช่เออพี่ไม่มีไงเนี่ยเห็นไหม
หนุ่มไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เดี๋ยวพี่หนุ่มตกข่าวไม่รู้

ในสัญญาใครเขียนว่าโหนกระแสอย่าจ้างเลยค่ะ

ขอให้ไปรายการหัวกันอ๋อไม่ไปค่ะ

ไปรายการโหนกระแสเอาเงินคืนไปค่ะ

สามวันที่ผ่านมาคนติดตามมากมายนะคะ
ทั่งวันนี้ ทำเรตติ้งทะลุสอง

คนก็อยากรู้ไงอย่างเช่นวันนี้
เป็นต้นว่าแบบเอ๊ะมันมีการเขียนชื่อ

ตลอดทั้งวันวันนี้เดี๋ยวจะมีการตัด

สดไม่น่าจะมีหรอก ไม่น่าจะ มีแถลง วันนี้จะมีอีก ไหม

ผมเองก็โทรไปเช็คมาหลายรอบ
หลายท่านหลายคนหลายเนี่ย

โควิดวันนี้ก่อนนะคะผู้ติดเชื้อราย
เพิ่มเติมก็ยัง สองหมื่น กว่าอยู่นะคะ

ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม สี่สิบห้า รายค่ะ

โควิดสิบเก้าเนี่ยเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน

ในสองปีที่ผ่านมาถ้านับว่าโดยเฉพาะช่วงแรกๆที่เริ่มแรกของการระบาดโรคโควิด สิบเก้า
มันมีความรุนแรงแล้วก็มีในเรื่องของการเสียชีวิตสูง
โรคระบาดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมากตามการเวลาแนวโน้มความรุนแรงต่างเนี่ยในช่วงแรกใช่ไหมคะมันมีความลดลง
ทีนี้จุดมุ่งหมายตอนนั้นเราต้องการที่ตัวเลขเป็นศูนย์คือไม่มีผู้ป่วยเลย
มาตรการตอนนั้นเรียกว่าเข้มข้นมากนะคะปิดบ้านปิดเมืองกันเลยทีเดียว
ทีนี้พอต่อมาในปีที่สองเราเริ่มรู้แล้วค่ะว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว
ที่จะบอกว่าไม่มีผู้ป่วยเลยให้ตัวเลขเป็นศูนย์เนี่ย
มุ่งหมายเราก็ต้องให้มีผู้ติดเชื้อเป็นน้อยที่สุดแทน
ทีนี้มาตรการต่างที่ออกมามันก็เลยมีมากมายค่ะ
พอมาในปีนี้เรารู้แล้วว่าโรคนี้จะต้องอยู่กับเรา

แล้วเราก็จะต้องอยู่ด้วยมันให้ได้
ความรุนแรงของโรคมันน้อยลงนะคะ
เราก็จะเห็นว่าจำนวนผู้ป่วยที่มีมากขึ้นก็จริง
แต่อัตราการเสียชีวิตเนี่ยก็คือไม่ได้สูงตามกับจำนวนตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่มากขึ้น
ถ้าสมมุติว่ามาตรการต่างเนี่ยมันก็เลยมีความจะต้องเปลี่ยนไป
ไม่ได้มีการยึดติดกับมาตรการเดิมตามไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้
คือถ้าสมมุติใครติดปุ๊บเราจะต้องเช็คไทม์ไลน์แล้วว่ามาจากไหนติดมาจากใครใช่ไหมคะ
มาตรการต่างตอนนี้ก็คือน้อยลง
แล้วก็ไม่มีการปิดบ้านปิดเมืองเหมือนช่วงแรกของโควิดเมื่อสองปีก่อนหน้านี้
เรื่องของการตรวจวินิจฉัยคุณหมอก็บอกว่าต้องยอมรับว่าถ้ามีอาการน้อย
จะทำในกลุ่มที่มีอาการมากหรือว่ากลุ่มเปราะบางกลุ่มเสี่ยง
ที่เราจำเป็นจะต้องดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งการดูแลรักษาก็เช่นเดียวกันนะคะ
ถ้าเกิดว่าที่บ้านเรามีพื้นที่สามารถที่จะแยกเป็นสัตว์เป็นส่วน
ก็คือไปรักษาตัวอยู่ที่บ้านอันนี้ก็จะใช้ยาต้านไวรัสในกลุ่มคนที่มีอาการมากนะคะ
ถ้าสมมุติอยู่บ้านไม่ได้อย่างเช่นถ้าเกิดคุณมีไข้สูงคุณเป็นกลุ่มเสี่ยง
แข็งแรงดีอาการน้อยการรักษาก็จะตามอาการอันนี้เพียงพอแล้ว
ฟ้าทลายโจรเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะการแยกผู้ติดเชื้อก็ใช้ระยะเวลาสิบวัน
ถ้าให้ผลเป็นลบนะตอนนี้ก็คือกลับไปทำงานกันได้ปกติเลยนะคะอย่างเต็มที่ก็คือ
อย่างที่บอกแต่สำหรับคนที่แบบว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำอันนี้ค่ะสามารถทำงานได้
มันก็มีการปรับเปลี่ยนไป ตามการเวลา
ขณะเดียวกันนายสุพัฒน์จำปาทองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ
ถ้าสมมุติเราเสี่ยงเราเป็นผู้แบบว่าเสี่ยงสูง

แต่มีอาการไม่รุนแรงเขาเรียกว่าระดับสีเขียวเนี่ยค่ะ
สามารถเข้าสอบเพื่อศึกษาต่อในระดับชั้น
ทั้งนี้จากการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เขามีความเห็นร่วมกันว่าการสอบเข้ามหนึ่งมสี่
สังกัดสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ซึ่งม๑นะคะจะสอบในวันที่ยี่สิบหกมีนา
ส่วนมสี่จะสอบในวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะคะ
ในหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าสนามสอบเขาจะมีการดำเนินการตามมาตรฐาน
ของสบคเลยอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
โดยเด็กที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้าอันนี้เขาบอกว่า

ก็จะมีการแยกสนามสอบนะคะไม่ให้ปะปนกับเด็กทั่วไป
แล้วก็มีการแยกทางเข้าออก
หากใช้พื้นที่สอบเดียวกันเนี่ยก็ให้ผู้จัดสนามสอบ
จัดพื้นที่สอบสำหรับผู้ติดเชื้อ

ถ้าหากว่ามีเครื่องปรับอากาศต้องมีพัดลมดูดอากาศ
เพื่อป้องกันโต๊ะสอบที่เว้นก็คือเว้นระยะห่างสองเมตร

เพราะก่อนหน้านี้ตอนแรกที่ออกมาเนี่ยมันไม่ชัดเจน
ตอนนั้นที่เขาเห็นข้อมูลของการที่เด็กจะไปสอบ
เขาก็มีความกังวลแล้วว่าเอาแล้วถ้ายังไงอะ
ติดเชื้อแล้วเราจะมีโอกาสได้ไปไหม
เขาก็มีการออกมาแบบบอกเลยว่า
ให้เด็กสอบได้ถ้าสมมุติว่าเด็กอาการไม่หนัก

เขาประเมินแล้วก็สามารถที่จะไปสอบได้
แต่จะมีการแยกห้องแบบชัดเจน อืม นั่นแหละ อืม ก็ คุณดำ
อะไรอะไรต่อไปเขาถามว่าเธอไม่อ่านใช่ไหมยังไม่อ่านใช่ไหม
จะอ่านเบรกหน้า อะไร แตงโม เดี๋ยวเราไปเล่า ยาวยาวเนอะ
คุณเอาเรื่องนี้ก่อนก่อนจะไปเรื่องเมื่อวานคุณเชิญใครมา
ทำไมเหรอ เมื่อคืนนี้ หมอปลาย ยังไงว่าเรื่อง เออ

หนูก็นั่งฟังว่า เมื่อกี้เห็นก็มาพูดอีกแล้วเขาออกมาพูดอีกแล้ว
หมอปลาย บอกว่าอะไรจะมีอะไรนะจะวันวันศุกร์นี้จะรู้ ว่าไง
ว่ามีอะไรก็ไม่รู้อะ เออ หมอปลายอะเหรอ เขาก็แบบไม่เหมือน
เหมือนกับพูดตอนแรกเขาพูดออกมาเธอ ก็เหมือนกับต้องไปดู พูดว่า
คลิปที่เขาพูดกับไทยรัฐนิวไทยรัฐออนไลน์เนี่ยแหละเพราะว่า
ปีใหม่เนี่ยเขาพูดกับไทยรัฐออนไลน์ว่า ดาราที่เกิด
เดือนกันยายนถูกต้องป่ะดาราที่เกิดเดือนกันยายนแล้วก็
อะไรวะหรือราศีกันหรืออะไรอย่างเงี้ฉันจำไม่ได้ต้องไปดูทาง
ไทยรัฐออนไลน์อะ เออแล้วไงแล้วคุณเชิญเข้าไปแล้วเขาว่ายังไง
เมื่อวานของขวัญพูดไงเธอ ของขวัญพูดอะไร
พูดได้แป๊บหนึ่งไงเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวประมาณแตงโมไม่ไว้หรอก
เดี๋ยวจะต้องรู้แล้วล่ะภายในอาทิตย์นี้อะไรอย่างเงี้ยเขาว่าอย่างงั้น
นะอืมแค่นั้นอะหมายว่าเขาเขาได้สื่อสารเหรอคุณ
แม่หมายความว่าไงเขาไม่รู้เขาได้สื่อสารหรือเปล่าเขาใช้เขา
รีบกลับเขาบอกเขารีบไปต่างจังหวัดฉันก็ไม่ได้คุยต่อไง
หมอปลาย อ๋อเขาไปต่างจังหวัดเอาแล้วเขามาทำอะไรเมื่อวาน หมอปลาย
เขาก็มาพูดนั่นแหละเขาก็บอกว่าเหมือนกับเขาเคยดูมาว่าคนที่เกิด
ราศีกันน่ะช่วงเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งมันตรงไงหนุ่มเขาไม่ใช่
สัมภาษณ์กับฉันนะเขาไปสัมภาษณ์จากช่องแปดด้วย อืมเขาไปสัมภาษณ์กับ
ช่องแปดแล้วก็พูดกับไทยรัฐออนไลน์อะเอ้ย ข่าวสดไทยข่าวสดออนไลน์หรือ
ไทยรัฐออนไลน์นะไม่แน่ใจนะอันเนี้ย คือเขาบอกเนี้ยเดี๋ยวจะมีชื่อ
ผลไม้มาแรงคือแตงโม เดือนกุมภาจะเห็นเป็นผลไม้มาแรงคือแตงโม
อันนี้คือเขาพูดมาก่อนเหรอ เขาพูดตั้งแต่ช่วงเธอเข้าใจไหมว่าปีใหม่อะ
ช่วงปีใหม่เขาจะเอาหมอดูอะที่อยู่ในเทรนด์ออก มีดาราชื่อผลไม้
ดาราชื่อผลไม้ ดาราชื่อผลไม้ เขาพูดคำว่าแตงโมอีหนุ่ม อ๋อเขาไม่ได้พูดแตงโมคุณ
พูดป่ะ พูดไปเอามาให้ดูหน่อยดิ พูดดู วี ที อาร์ เมื่อวานนี้สิอาจจะไปเอา วี ที อาร์ ที่ไหนล่ะ
มีไหม มีเขาพูดแตงโมเลยใช่ไหม เขาพูดว่าแตงโม
แต่พูดเป็นผลไม้ว่าผลไม้มาแรงคือแตงโม อ่าคือจะขายดีอย่างเงี้ยเหรอหรือไง
ก็ไม่รู้ก็คือ เออเขาพูดกันว่าแตงโมอะ ไม่เป็นชื่อของนักแสดงหรือ
แต่ก็ไม่รู้ว่าคนก็มาแชร์กันคือฉันไม่ได้เป็นคนสัมภาษณ์เอง อืม
ใช่ไหมแต่เขาพูดว่าโอเคละดาราที่เกิดเดือนกันยายนอันนี้คือจำได้เพราะตัวเองเกิดเดือนกันยายน
เกิดสิบสามกันยายนใช่ราศีสิงศ์เหมือนกันอ๋อ
ไอ้ตรงราศีเขาไม่รู้ว่าสิงหรือกันแต่ดาราที่จะประสบอุบัติเหตุน่ะ
จะเป็นโรคซึมเศร้าแต่จะมีอีกอันนึงซึ่งรู้สึกจะเป็นข่าวสดออนไลน์หรือ
ตรงนั้นนางพูดถึงผลไม้หรือดาราน่ะเราก็ไม่ได้เป็นคนไปสัมภาษณ์เองไง
สัมภาษณ์ว่าจะมีคนที่ดาราที่เป็นโรคซึมเศร้า เอออันนี้เคยได้ยินแต่เรื่องของของคำว่าแตงโมไม่นะ
คืออาจจะพูดถึงผลไม้หรือเปล่า เขาอาจจะพูดถึงผลไม้หรืออะไรไม่รู้
ถ้าสมมุติพูดถึงแตงโมได้โอ้โห อืม ก็เป็นเรื่องเป็นราวล่ะแต่ก็คือเมื่อวานนี้ก็คือสัมภาษณ์นางแล้วบอกว่าเนี่ยพักประมาณวันศุกร์
ไม่ได้คุยอะไรต่อเพราะนางก็บอกว่านางไม่อยากคือฉันว่านางเหนื่อยอะ อืม อืม
นางเหนื่อยแล้วนางจะต้องไปต่างจังหวัดด้วย แต่คนก็เลยแบบว่าเป็นข่าวต่างๆนะ อืม
นางเอาลองลองเอามาคือนางก็สัมภาษณ์สามที่มันก็มีหนึ่ง
สองอยู่ดีนางก็พูดถึงว่าแตงโมแตงโมอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมุติหาคลิปได้ตอนตอนหมอปลายในในแฉเมื่อวานเนี่ย

ก็มีคำว่าแตงโมจริงแต่เราไม่ได้เป็นคนสัมภาษณ์เองไงตัวเอง
ก็เลยจำไม่ได้ว่าเฮ้ยใคร
แม้กระทั่งเขาบอกว่าโอเคล่ะดาราจะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ
เราก็ยังไม่เคยได้ยินว่ามันมีคลิปนั้นออกมาจริงหรือเปล่า

ค่ะเดี๋ยวเราลองหาข้อมูลก่อน

เราช่วยกันหาด้วยเดี๋ยวบอกให้ เปิดฟังได้ เดี๋ยวกลับมา
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะฮะมีข่าวลือออกมาเยอะมาก

มีการไปถีบแตงโมทำให้ตกน้ำหรือจับแตงโม

ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันหน่อย
ยังยังใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เย็นค่อยเพราะว่าเมื่อกี้ยังไม่ตัดเข้ามาเลย

ทีนี้พอมันตัดมาเป็นบางช่วงบางตอน
แตงโมก็พูดถึงเศรษฐกิจอืมอ่าคุณเปิดซิเมื่อกี้ว่าไง
วงการบันเทิงเขาก็อยู่ของเขามันก็มีดราม่าเป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอย่างเงี้ย
กว้าง เกิน ก็ จะมีคนที่พยายามสร้างนู่นนี่นั่น แล้วก็อยากให้ระวังเรื่องผู้ชายหนุ่มคิดสั้น อันนี้เป็น
มันคิดสั้นแล้วอะมันไม่เกี่ยวนี่แหละอืมแต่คือเขาคงจะพูดถึงผลไม้พูดถึงเศรษฐกิจ
แต่เมื่อวานนี้คนก็ถามว่าเฮ้ยเมพิชชนาธิ์เล่าให้ฟังอะ บอกว่าคือคนที่จะเล่นละครของช่องวันอย่างเงี้ย
วันนี้ดาราหมู่คุณจะเป็นพระเอกนางเอกไม่ว่าคุณจะเป็นใครต้องมาต่อแถว
นั่นคือมาตรการของช่องวันเขาอะนะแปดโมงเช้าทุกคนก็มากันหมดหมดเลย
ปรากฏว่าอยู่ดีแตงโมก็ตะโกนเรียกเมพิชชนาธิ์เพราะว่านางก็เป็นเพื่อนกันอะ
เมย์ก็บอกอ้าวก็เจอโม เสร็จแล้ววันนั้นอะโตโน่ก็จะต้องถ่ายละครด้วย
เขาบอกว่าโตโน่ก็เหมือนแบบว่าไปกอดโมครั้งสุดท้ายแล้วแบบว่าได้พูดคุยกัน
ประมาณสักวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทยพอดีเลย
ก็คงเป็นครั้งสุดท้ายที่โตโน่กับแตงโมได้เจอกันนั่นแหละ
เขาบอกคุยกันดีนะก็นั่งคุยกันนานมาพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย
ประเด็นต่างนานาวันนี้มันมีออกมาเรื่อยนะพี่
มันมีคลิปจากที่วันนั้นที่พี่มีการเอามาลง
บอกว่าเป็นคลิปสุดท้ายที่คุณตังโมร้องเพลงถูกไหมคะ

เออ มาตรงนี้สิมันคืออะไรอันเนี้ยพี่ อะไรอย่างเงี้ย
คืออันนั้นอันนั้นอันนั้นไม่รู้เหมือนกันมัน

เออแต่ทีนี้คนตำรวจอะต้องต้องต้องรู้อยู่แล้ว
ต้องแกะรอย เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอยู่ตำรวจหมดละ

เสียงผู้ชายตะโกนกันอยู่บนเรืออะไรอย่างนี้

ทีนี้ไอ้ประเด็นนี้โอเคก็เดี๋ยวว่ากันไปตามข้อเท็จจริงว่า

แต่ว่าไอ้ประเด็นถัดมาคือเรื่องของการที่มีข่าวลือล่าสุดเนี่ย
ที่บอกว่ามีคนคนนึงเนี่ยจะเข้าไป สารภาพผิดไปมอบตัว
แล้วก็บอกว่าเอ่อมีจากชายคนนึงเนี่ย
ขับจากขับเรือแล้วก็ขับหักเรือ

แล้วก็อะไรต่าง นานา ทำให้แตงโมเนี่ยเสียหลัก แตงโมหลุด
แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงก็เลยแบบเหมือนกับเหมือนกับสะบัด

แล้วก็จะมีการแถลงว่า
เหมือนกับมีคนเขามาสารภาพอะไรอย่างนี้มันก็

ไม่มีหรอกไม่มีการแถลงข่าว
ทางช่องสามเขาบอกกันนะนะอืมแต่ผมว่าไม่มีอืมอืม
ตอนนี้อืมก็ตอนนี้ข่าวไปสารพัดข่าวแล้วอะจริงจริงคือมันไปกัน
ใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือ ประเด็นมัน แบบไปกันแบบ ข้อเท็จ
จริงมันไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรแล้วตอนเนี้ยอืมเดี๋ยวรอตำรวจออกมา
แถลงทีเดียวดีกว่าอืมแต่ว่าทีเนี้ยในมุมของผมเองวันนี้มี
โอกาสได้คุยกับทนายทนายหลายคน ทนายทุกคนน่ะ ค่ะ
ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเขาเชื่อว่าไม่ใช่ไม่ใช่เหตุของ
ฆาตกรรมอืมแต่เชื่อว่าเป็นเหตุของอุบัติเหตุนี่แหละ
แต่มีเงื่อนงำ อืม แต่เป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำ อ่าเป็นอุบัติเหตุที่มี
เงื่อนงำซึ่งไอ้เงื่อนงำที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเงื่อนงำ
ซึ่งมีการพูดที่มันไม่ถูกข้อเท็จจริงเพราะอาจจะกลัวค่ะ
หรืออาจจะมีการปกปิดข้อเท็จจริงบางอย่างจากใครบางคนหรืออะไรประมาณ
อย่างนั้นอะเออมันก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำ อืม อืม
เพราะด้วยแบบพิรุษของหลายคนตั้งแต่แรกที่บอกว่า
ก็เพิ่งจะพูดไปนะเพราะว่าพอดีพี่ได้คุยกับพี่หอย
เสนาหอยก็คุยกันอะไรอย่างเงี้มันก็มีคำนึงซึ่งแบบมันมันใช่
มันคือคือแต่ละคนมีความกลัวมีความรู้สึกว่า
คนนี้ก็จะกลัวอันนี้คนนี้ก็จะกลัวนี้
แล้วก็เหมือนแบบสื่อสารออกมา
บางคนอาจจะรู้สึกว่าสื่อสารออกมาในทางที่เป็นตัวของตัวเองเกินไป
เหมาะกับสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นในสถานการณ์ตอนนี้
ก็ทำให้มีสังคมไปโจมตีต่างนานาก็ไปมีการไปกดดันตัวเอง
มันทำให้กลายทุกสิ่งทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องของความพิเรนไปหมดเลย
จากพี่เลมเลยกลายเป็นพิรุษ อะไรแบบเนี้ย

แต่อย่างที่บอกมันน่าจะเป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำ
คือไม่รู้จะใช้คำไหนมันคงต้องใช้คำนี้

ก็ต้องใช้ทางนิติวิทยามาผสม
ที่ทางฝั่งของทั้งสี่คนเนี่ย
เวลานี้เขาอยู่ตรงไหนเวลานี้เขาอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ย
อ่าเรามีไหมไทยรัฐน่าจะมีอยู่เนาะลองเปิดมาดู
ช่วงเวลานี้อ่านี่อันนี้คือตอนบนเรือที่เขาถ่ายกันนะฮะ
ก็คือมีแซนมีตอนนี้สามโคกเห็นไหมฮะ
เวลาสิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนี่คือตอนกินอาหารอยู่ที่สามโคก
หลังจากนั้นออกมาเนี่ยยี่สิบนาฬิกาเก้านาทีสามโคก

เนี่ยฮะคือเป็นปฐุมธานีเห็นไหมฮะ
อ่าก็ประมาณสองทุ่มยี่สิบหก
อันนี้คือสามทุ่มห้าสิบหกนาที
ภาพนี้เนี่ยมีคนบอกว่าสะพานพระรามแปดใช่ไหม

อันนี้ข้อเท็จจริงเรายังไม่รู้ว่ามันมัน

เดี๋ยวต้องรอมีใครต้องมีการ

เกี่ยวข้องกับการปิดเปิดไฟก็ต้องออกมาชี้แจงด้วยเหมือนกันว่า
นะฮะถ้าเกิดมันมีการปิดไฟอยู่แล้วทำไมตอนสามทุ่มแล้วสามทุ่มห้าสิบหก
ไหมฮะค่ะคือตอนเนี้ยกระติกก็นั่งหันหน้ามาที่หัวเรือนะครับ
แตงโมเป็นคนถ่ายย้อนลงไปด้านหลังเห็นลิฟต์นู่นน่ะนั่นคือ นั่นคือแซน
เหตุการณ์นี้ถ่ายตอนห้าสี่ทุ่มหกนาทีหลังจากนี้อีกประมาณสักยี่สิบนาทีสามสิบอ่ายี่สิบถึงสามสิบนาทีเนี่ย แตงโมถึงเสียชีวิต

ภาพนี้คือภาพสุดท้ายที่ตังโมเป็นคนถ่ายไว้

หลังจากนี้อีกประมาณสักสิบหกนาทีแตงโมเสียชีวิต

ทีนี้ประเด็นเจ้าปัญหาอีกอันหนึ่งที่ย้อนกลับมา
ภาพเมื่อกี้ขอย้อนกลับไปภาพเมื่อกี้มาสักครู่นี้นะฮะ ย้อนกลับมาสักครู่นี้ฮะ อ่า
ภาพนี้สี่ทุ่มหกนาทีนะครับ
ภาพนี้บังเอิญว่ามีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นนิดนึง
ที่ทางแอนนาเองเนี่ยเขาได้มีการพูดคุย
กับทางฝั่งของแตงโมเหมือนกันเพราะเขาส่งไปว่าเฮ้ย
ส่งเบอร์บัญชีมาเดี๋ยวจะโอนเงินให้ต่างนานา

ตอนนี้คือสามทุ่มห้าสิบหกนาที

ค่ะ แต่อันเนี้ยบังเอิญว่าพอพอ
มันจบรายการผมขอโทรศัพท์เข้ามาดู

ส่งไปหา อ่าอันนี้เห็นไหมมันเวลาเดียวกัน
เนี่ยนะแต่ผมมีโอกาสได้ดูแล้วปรากฏว่าคุณผู้ชม
ไอ้ด้านหลังที่รถเมย์เป็นคนส่งไลน์มาบอกพี่

มันสามารถที่จะเลื่อนไปทางซ้ายแล้วมันจะเห็นเวลา
เป็นแบบข้อความแต่ละข้อความว่าใช้เวลาตอนไหน
เวลาเท่าไหร่ในตอนนั้นทีนี้เวลาเราดูภาพรวมที่เมื่อวาน
เราเห็นอย่างที่พี่หนุ่มพูดในหงกระแส
เราจะเห็นเป็น๒๑นาฬิกา๕๖นาที

ถ้าพี่หนุ่มได้มีโอกาสดูก็จะเห็นเลยว่าที่คุณแตงโมตอบมาน่ะ
คือกี่โมงในเวลานั้นเลยไหม

มันบอกได้ค่ะพี่ตอนแรกหนูก็ไม่เคยรู้
ชาวโซเชียลบอกแม้กระทั่งเวลาที่เราเห็นในรูปภาพแบบนี้
ชาวโซเชียลยังบอกเลยว่ามันสามารถเปลี่ยนเวลาได้ด้วยซ้ำ

ดังนั้นเรื่องไทม์ไลน์คนก็เลยสงสัยกันเยอะนี่แหละค่ะว่า
อ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้

ในข้อความนั้นคือคุณตังโมตอบมาบอกได้ได้แป๊บ

หลังจากนั้นไม่นานก็คือมี

ก็บอกคุณแอนนาว่าแบบลองเลื่อนซ้ายดูหน่อย

นี่อะเดี๋ยวนะผมให้ดูอันนี้นะอันนี้มันก็มันก็เป็นอย่างนี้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

มันจะโดยรวมแล้วมันจะอยู่ในเวลาประมาณนี้ ใช่

ที่เราผมกดดูตอนแรกเราไม่ได้กดดูเลื่อนดูข้างหลัง
แต่พอไปเลื่อนดูแล้วอะแตงโมเนี่ย

แอนนาส่งไปตอนที่เขาถ่ายรูปกันพอดี
คือสามทุ่มห้าสิบหกนาทีแต่แตงโมตอบกลับมาประมาณสี่ทุ่มนิด
อืมก็คือหลังจากนั้น
หลังจากนั้นแต่ก่อนที่จะถ่ายรูปสุดท้าย
ให้กับทางเพื่อน กับทางกติก

เมื่อกี้ลองเปิดภาพคุณกติกรูปสุดท้ายตอนหลังจากสี่ทุ่มไปแล้วได้ไหมคะ

หรือสี่ทุ่มสิบสามนาทีไม่แน่ใจ
เดี๋ยวเราเปิดภาพกลับไปสี่ทุ่มหก อ่านั่นประมาณก่อนหน้านั้นประมาณก่อนหน้านั้น
ผมได้เลื่อนดูแล้วผมได้เลื่อนดูแล้วว่า
เวลาสุดท้ายที่แตงโมได้มีการพูดคุยและตอบกลับมาคือเวลาไหน
อืม ก็คือเป็นเวลาประมาณนั้น
เนี่ย ทีนี้หลายคนก็จะบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยไอ้ไทม์ไลน์ข้างบนเนี่ย

อย่างเช่นไม่ใช่โทษนะไอ้เวลาของไทม์ไลน์ที่ที่เดินทาง
ในภาพถ่ายมันเปลี่ยนได้

เขาจะมีระบบในการดึงข้อมูลมาหมดแล้วตอนนี้ว่า
เรือลำนี้ใช้ความเร็วเท่าไหร่

เวลาไหนที่อยู่ตรงจุดนั้น

อันนี้คือเดี๋ยวจะมีความชัดเจนออกมาให้เห็นแน่
เขาบอกว่าตอนที่รายงานเรียลไทม์ตอนนี้เขาว่า

เรือเนี่ยในจังหวะที่ตังโมตกเนี่ยในช่วงนั้นน่ะ

เรือตีโค้งตรงไหน
คือตีโค้งจังหวะนี้เท่าที่ผมทราบมาตีโค้งเนี่ย
มันน่าจะอยู่ในเวลาเดียวกับที่ทางนักตกปลา
เขาเห็น คือตอนที่กลับมาช่วย
คือเหมือนกลับเรือแล้วไปพยายามจะไปตามหา

คือเท่าที่ผมไปไป
ครูพักรักจำเก็บข้อมูลอะไรบางต่างนามันมันมันมันน่าจะประมาณนี้

ความน่าสงสัยความมีพิรุษมันก็ยังมีอยู่ไง
เข้าใจทุกคนก็ถามหมดว่ามันมีคำว่าทำไมหมดเลยอะ มันไม่มีความหายสงสัยในข้อต่างๆหลายๆข้อที่คนก็ อยากจะถามอยากจะรู้
แต่มันก็ไม่มีคำตอบออกมาไงคนก็เลยยิ่งไปกันแบบสงสัยแล้ว
ก็จับพิรุษจับข้อนั้นมาปฏิปต่อข้อนี้กันจนแบบ
อืมเนี่ย ตอนนี้ข่าวก็ไปไกลเยอะแยะไปหมดแล้วเนี่ยฉันก็นั่งอ่านไปเนี่ย เหมือนแบบนักวิเคราะห์เยอะจังเลย
นั่งอ่านนักวิเคราะห์นี่เขียนบทละครกันได้แล้วนะหรือถ้าเป็นอย่างนั้นคือ ทำไมมันตายง่ายแล้วมันแบบ
ก็คือคำถามเดียวกันว่าถ้ามุติเพื่อนตกตายแล้วจะไม่ช่วยเหรอวะ
แต่มันมีอันนึง ในช่วงจังหวะเวลานั้นน่ะผมได้มีโอกาสคุยกับทางฝั่งของกระติกวันนั้นน่ะ
ผมก็ถามกติกบอกว่า คุณเจอแตงโมครั้งสุดท้ายตอนกี่โมงแล้วคุยอะไรกัน
เขาบอกว่าก่อนที่แตงโมจะเดินไปข้างหลังอะตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าแตงโมเดินไปตอนไหนเพราะเขาอะ
คือเรือมันเป็นเรือมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกเรือเป็นอย่างนี้ฮะอันนี้หันหน้าเรือใช่ไหมแต่เขานั่งหันอย่างนี้
เรืออยู่อย่างนี้หันหน้าอย่างนี้แต่เขามองไปทางนี้ส่วนข้างเนี้ยก็จะเป็นเบาะอีกเบาะหนึ่งนึกออกไหม
เขาจะไม่เห็นว่าแตงโมไปทางไหนแต่ก่อนที่จะมีเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยแตงโมเนี่ยคุยกับเขาว่า โทรศัพท์กูอยู่ไหน

กติกก็บอกว่านี่ไงโทรศัพท์เนี่ยมันอยู่ในหลุมของที่เก็บวาย
อ่าที่วางแก้วอยู่ในหลุมเขา

หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าแตงโมเดินไปไหน
เอ๊ะแล้วตังโมมันไปตอบแอนนาตอนไหนอะ

ว่าคือคือคือพี่พี่ก็

ในจังหวะที่ต่อเป็นโทรศัพท์อยู่ข้าง
แต่ว่าในช่วงนั้นมันเป็นเหมือนการถ่ายรูปกันอยู่ไง

แล้วพี่โมถือโทรศัพท์ตอนไหนที่มาตอบข้อความให้คุณแอนนาคำนั้นถูกไหม
คืออันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ผมก็ ก็สงสัยเดี๋ยว
แต่เดี๋ยวมันทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องถูกแกะออกมาทั้งหมดนั่นแหละ
เพราะว่าไทม์ไลน์ต่างนานาเวลาที่มีการพูดคุยกันอะ

ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตำรวจว่าพนักงานสอบสวน
เขาจะสอบสวนยังไงไปทางมุมไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมก็ยังเชื่ออย่างว่าสุดท้ายมันคืออุบัติเหตุ
แต่เป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำว่ามันคืออะไร

เออว่า อุบัติเหตุนั้นมันคืออะไรเนี่ย
เอาไหมแล้ว อย่างกรณีที่ว่านี่ล่ะวันนี้ที่ว่า คนพูดถึงการสวมกอดเจอกันครั้งสุดท้ายก็คือ
ก็นั่นอะ มันก็มีไปต่างนานาว่าเหมือนประมาณว่าโดนหลอกอะไรอย่างนี้แล้ว
แบบว่าทะเลาะกันเป็นเหมือนผู้หญิงทะเลาะกันจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย

แต่ทั้งหมดนั่นแหละมันก็มีอุบัติเหตุอย่างที่หนุ่มบอกอะ

อุบัติเหตุเกิดจากมันง่ายไปเปล่าวะ

อีกประเด็นนึงที่ตอนนี้คนก็อยากจะรู้คือเรื่องของประกัน
ถูกประกันนั้นคุณนายธัญญารายการของช่องนี่แหละ
การของช่องเนี้ยแหละปรากฏคุณไอธัญญาก็คือเขาเอาประกันคือ

ใส่เอาไว้ก็คือเป็นชื่อของ ของของลูกเพราะโมอะต้องยอมรับ
รักลูกถามว่ารักลูกวันเสาร์ที่นี่มันเคยขอเลยนะว่าอืม
หนูขออาทิตย์ละวันได้ไหมวันเสาร์หรืออาทิตย์อย่างนี้
ขออยู่กับลูกสอนหนังสืออะไรก็ไม่รู้อะเราก็ไม่ได้ นักหนา
รายการนี้อยู่ทางไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละวันเสาร์
อาทิตย์เนี่ยอืมแล้วเคยให้ประกันนางไว้แต่เดือนเมษายนปีที่แล้ว
อะคือไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวผมอธิบายที่มาที่ไปให้ฟัง
คุณพระดำเล่าให้ฟังเลยทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมันคือข้อเท็จจริง
ก็คือธัญญาเนี่ยทำรายการแล้วก็ได้มีการทำประกันตรงนี้ในรายการที่มอบให้กับทางแตงโม
ปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในวันนั้นแตงโมเป็นคนเซ็นเองกับมือนะ

เซ็นเองกับมือไม่ได้หมายความว่ามีคนอื่นเซ็นเลยนะ
ธัญญายืนยันเลยว่าแตงโมเป็นคนเซ็นเอง
แล้วก็มอบผู้ที่รับประโยชน์เนี่ยให้กับทางลูกเป็นลูกบุญธรรม
ทีนี้ผมมีโอกาสที่คุยกับทนายวันนี้
ทนายบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วเงินก้อนนี้มันต้องถูกส่งไปที่ลูกแน่นอน

แต่ก่อนที่จะมีการไปรับเขาเรียกอะไรอะเบี้ยใช่ไหม

คือทางฝั่งของกติกเองอะ ต้องไปเอาใบมรณบัตร ของแตงโมเนี่ย ของคุณ
ไปให้กับทางประกันเพื่อที่จะขอรับสินใหม่ตัวนี้กลับมา
แต่การไปขอเนี่ยต้องไปขอกับใครอะ

แล้วแม่ไม่ได้ให้อภัยกระติกอยู่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กระติกจะทำได้ในตัวนี้คือ
ต้องไปร้องกับเขต ว่าตัวเองและลูกมีส่วนได้เสียกับ สินไหมตัวนี้
เมื่อถ้าเกิดว่าเขตเขามอบให้จริงๆเขาออกให้จริง
หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเอาใบมรณบัตรอันนี้นะฮะไป รับเงินมาแล้ว
เงินก้อนนี้จะถูกส่งเข้าไปอยู่กับเด็กหญิงคนนี้
หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าตัวกติกเองต้องการจะเอาเงินอันเนี้ย คืนให้กับแม่
ล้านบาทเนี่ยเอาคืนให้กับแม่แม่ของแตงโมนะ

คุณจะทำได้ก็แต่เมื่อคุณต้องไปร้องที่สารเยาวชน
เพื่อที่จะมีการเอาเงินตัวนี้ออกไปซึ่งศาลก็ไม่ให้อยู่แล้ว

ตอนนี้คือตัวน้องเองตัวลูกเนี่ยเขายังไม่บรรลุนิติภาวะ

จนกว่าลูกเขาจะโตแล้วก็สามารถเซ็นชื่อเองได้

แต่การที่จะเอาเงินอันนี้ไปให้แม่เนี่ย
ถ้าเกิดต่อให้ไปร้องศาลว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างนี้
เขาก็เชื่อว่าศาลไม่ยอมเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเด็ก
อืม เพราะว่า
เพราะว่าตัวผู้ทำประกันคุณแตงโมก็คือระบุไว้ชัดเจน
สิทธิ์มันขาดไปแล้วเพราะว่าแตงโมเนี่ย

ถ้ามันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไปสืบจนเจอ
หรือเป็นเป็นอะไรก็แล้วแล้วมันมีเหตุที่มันเกี่ยวพันกับกระติกที่ไปมีเหตุ

ก็อยู่ที่การวิเคราะห์ของประกันแล้ว

พี่แป้งเอาประกันมาแจกดาราพอนึกออกป่ะอะดาราทุกคนเหมือนแต่พี่แป้งเอาประกันมาแจกดารา

แฟนเขาเอาไปเลยประกันของบริษัทเขา

มือนกับก็คิดว่าไทยอีประกันแต่ไม่ใช่
บอกว่าคุณยาย่าบอกว่าเออมีประกันของโมอยู่นะยังไม่หมด
เพราะว่าทำไว้ตั้งแต่เมษายนประกันมันปีนึง
มันจะไปหมดจริงจริงก็คือไปหมดเมษาปีเนี้ยอืม
เมษาปีเนี้ยแหละ คือเหมือนกับเราไปออกรายการแล้วเขาให้อะ
เมนึกออกป่ะตอนนั้นฉันว่าโมอะมันก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก
ก็คิดว่าโอเคเหมือนกับเราไปออกรายการแล้วมีของขวัญมาให้
อะไรอย่างเงี้ย จริงจริงเวลาไปออกรายการบางอันที่มันจะต้องมี
พวกอุบัติเหตุเอาไว้ให้ละครจะมี กองนี้จะมีประกันอุบัติเหตุให้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนอะแต่อันนี้คือก็ประกัน
ค่อนข้างวงวงเงินอะหนึ่งล้านแล้วเหมือนกับทางบริษัทประกันบอกเขาก็เตรียมเงินไว้ให้แล้ว
เพราะอันนี้มันถือว่าเป็นอุบัติเหตุจริงจริงอืมแล้วอย่างในกรณีเมื่อคืนนะคะ
อย่างคุณแซนเนี่ยไลฟ์แถลงเนี่ยพี่หนุ่มก็ได้เข้าไปดูค่ะที่ที่ดาราทุกคนเข้าไปฟังกันเนี่ย ไปดูกัน
คือก็คือ ตอนนี้สัมภาษณ์ มันก็เหมือนเดิมที่พูดอะ มันก็เหมือนเดิมที่พูดหนุ่ม หลายคนก็อยากรู้ว่าเออแบบน่าเชื่อถือ

คือมันเหมือนกับเราไปถามเขาไง

อย่างเงี้ยลองฟัง

พี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมา

พี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมาพี่อีกต่อมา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
ลงไปตรงนั้นณเวลานั้นวันนั้น พวกคุณก็อาจจะเป็นเหมือนแซนที่ว่าตั้งสติไม่ได้ตกใจ freak out ไม่รู้ว่าจะต้อง เริ่มยังไงทำอะไรยังไงช่วยเหลือยังไง
อะเพราะว่าถ้าเกิดฉันเห็นแค่ขอให้เห็นแค่เงาของโม หรือว่าเห็นอะไร ฉันมั่นใจว่าฉันกระโดด
คือนางบอกว่าตกไปแล้วไม่เห็นไงคือเหมือนสิ่งที่นางมีนี่คือเหมือนลงไปใต้น้ำเร็วเลยเหรอหนุ่ม
เหมือนแบบน้ำดูดลงไปอย่างนั้นเหรอผมก็ไม่รู้นางบอกว่านางไม่เห็นเสียงไม่เห็นเงา
ถ้าเห็นเงาเห็นสินางพร้อมจะกระโดดไง เพราะเมื่อวานมันก็มีคนตั้งคำถามบอกว่าเพื่อนตกลงไปไม่ได้ยินเสียงเลยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย หรือไม่แบบว่าไม่ได้จมลงไปเลยเหรอ คือเขาเห็นเลย มันไม่มี
คือมันบุ๊บไปเลยเขาว่า อย่างนั้น อืมนี่แหละคนก็เลยเขียนถาม ได้โวยวายได้โอ้เอ๊ะอะไรเลยลงไปเลยเขาแล้วก็ แต่ตอนนี้เขากำลังพิสูจน์เรื่องของใบพัดเรืออยู่ ว่าใบพัดเรือเนี่ยไปไปไปฟันเอาโดนช่วงขาของน้องหรือเปล่า ค่ะ
เพราะว่าเอ่อถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอะมันคือเป็นความโชคร้ายอย่างหนึ่งเพราะว่า เรือเนี่ย
ถ้าเกิดเขาวิ่งเร็วเนี่ยนะ เรือเนี่ยมันเป็นเครื่อง on board คือมันจะอยู่ข้างเครื่องอยู่ข้างบนแล้วใบพัดมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ
เวลาเรือที่มันวิ่งไปเนี่ยถ้าเกิดทำความเร็วมากๆเนี่ยนะฮะปื๊ดไปเนี่ย
เวลาคนตกไปข้างหลังมันจะดีดออกเพราะทางของน้ำมันจะพัดออกไป แต่พอเป็น วิ่งช้า อืม
วิ่งช้าเสร็จน้ำมันเหมือนจะดูดอยู่ ตรงนั้น พอตกลงไปเขาก็มีโอกาสที่ตัวคนเนี่ยจะหลุดเข้าไป มันจะดูด
ตรงใบพัดเรือได้ อืมถ้าวิ่งเร็วไม่เป็น ถูกต้องไหม ถ้าวิ่งเร็วเขาบอก
ถ้าวิ่งเร็วไม่ค่อยเป็นเพราะมันจะมันจะมันจะดีดออก อันนี้ฉันก็ได้ยินคนพูดอย่างนี้
บอกว่าถ้าสมมุติวิ่งเรือวิ่งช้านึกออกป่ะหรือมันเหมือนเหมือนมีแรงดึงดูด
มันจะดูดลงแต่ถ้าวิ่งเร็วอะมันจะดูมันจะดีดออกถูกต้องไหมล่ะ อืม อ่าอ่าอ่า
อันนี้คือหลักแบบว่าถ้าหลักหลักธรรมชาติจริงจริงอะ คืออันนี้คือได้คุยกับทางคนคนคนเรือ
แล้วก็ทางทางบางท่านที่เขาที่เขารู้นั่นแหละ ไม่หรอกแต่เอาง่ายว่าตอนนี้สิ่งที่คนต้องการรู้
ตกน้ำอะเราเชื่อเป็นอุบัติเหตุไอ้เงื่อนงำก่อนอุบัติเหตุอะ
มันคืออะไรอืมที่ตอนนี้จะต้องตอบสังคมให้ได้ ล่าสุดเนี่ยนะฮะ
คือเพจดราม่าแอคดิตของจ่าพิชิตขจัดพานชนเนี่ยนะฮะเขาได้มีการโพสต์ลงมานะครับ
บอกอ้อนี่เองคนปล่อยข่าวนี่เพจปลอมจ้า ของจริงปิดเพจอยู่ อืม
ก็คือเมื่อกี้ที่จะอ่านก็คือแหม่มโพดำปลอมเนี่ยนะฮะ
ในเพจเนี้ยแหม่มโพดำปลอมเนี่ยเขาลงว่ารอแถลงเลย นะ
เขาบอกว่าหนึ่งในคนที่อยู่บนเรือให้การกับตำรวจ
มีคนอยากลองขับเรือแต่ขับไม่เป็นทำให้ตอนออกเรือกระชาก
แตงโมหงายหลัง ตอนนั้นแตงโมพยายามจับมือคนคนหนึ่งไว้
แต่ถูก เจ้าตัวสะบัดนะฮะเพราะกลัวตกลงไปด้วย
จนแตงโมเนี่ยพลัดตกน้ำเจ้าพญาไปในที่สุด
ล่าสุดเขาก็ลงอย่างนี้แล้วนะฮะ เพจปลอม
เพจปลอมใช่ไหมคะ อันไหนกล้องนี้นะอะ
นี่นะจ่าพิชิตกระจัดปานยนต์หรือดราม่าเอดิตเขาลงไว้แบบนี้

เพราะฉะนั้นพอลงมาปุ๊บเนี่ยเขาบอกเห็นนะเป็นต้นทางเลย
พอหลังจากลงปุ๊บเนี่ยมันมีคนเอาไปลงต่อกันนะฮะ

เพราะตอนนี้ข่าวมันแบบมีเยอะมากเลยนะ

อะอะนี่นี่นะ
อ่าท่านจ่าพิชิตเขาเป็นผู้ตรวจสอบเหมือนกันนะ

แต่อันนี้ก็พี่หนุ่มต้องตอบแล้วล่ะ
คนถามมาเยอะหนูก็จะพยายามจะไม่ถามนะ

เมื่อกี้นี้ก็หันมานึกว่าจะบอกอะไร

มันเป็นเรื่องที่เขาเขียนมาแล้วก็เขียนในกระดาษเนี้ย

มันจะกลายเป็นการชี้นำเป็นการชี้นำสังคมเลยว่าคนนี้คนนั้นคนนี้อะไรอย่างนี้
ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร

บอกไม่ได้จริงคือเอาไว้รอให้แบบตำรวจเขาเขาบอกมาก่อน
หรือรอให้ทางแบบมันประเด็นมันเกิดขึ้นจนจบไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย

เหรอเออรวยนะทีนี้

คนจะถามโอ๊ยหนูไม่ตอบหรอกเดี๋ยวพูดเดี๋ยวไม่

หนุ่มฉันไม่เคยเชื่อเลย
ไม่ไม่ต้องพูดชื่อก็ได้แต่หมายถึงแค่อยากรู้ว่าแต่ละคนมีความคิดที่เหมือนกันไหม

อยากรู้แค่นี้ก็ได้อ่าโอเคแค่นี้

ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นคนนี้ต้องคนทำไม่ใช่นะ
เขาเขียนกันว่าสุดท้ายคนนี้
จะกลายเป็นผู้ต้องหาคนเดียวเขาบอกแค่สุดท้ายคนนี้จะเป็นผู้ต้องหาแค่คนเดียว
ละครเรื่องนี้มันจะเหลือผู้ต้องหาอยู่คนเดียวอยู่แล้ว
ก็บอกอย่างนั้นก็บอกไม่ใช่รอดูเขาว่าอย่างนั้น
เขาก็เขียนชื่อมาต่างคนต่างเขียนแล้วมันดันตรงกัน
ถ้าเกิดจะถามคือเขาเรียกว่าอะไรตั้งตั้งข้อสงสัยหรือว่าตั้งตั้งข้อเก่าหาเนี่ยคือเหลือแค่คนเดียวไง

ไม่แล้วให้พี่หนุ่มดูไงเราไม่ต้องบอกกล้องไงแม่

แม่ก็ลองทายดูแม่ก็หาคำตอบให้คนดูหน่อยคนดูอยากรู้เนี่ยหนูอยากโดนด่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอารถเมย์ไม่เขียนคนนี้ใช่ไหม

เพราะในที่สุดแหมมันง่ายอยู่แล้วหรือเปล่าวะ
ดี มาง่ายอยู่แล้วง่ายไม่ต้องตอบ

ทำไมนะ เห็นหนุ่มแบบสามวันสี่วัน

จะให้อ่านข่าวเลือกตั้งผู้ว่าไม่ต้องอ่านแล้วล่ะ
พฤษภาคมนี้ก็มั่นใจว่าได้เลือกแน่นอน

ยังอยู่ หนักหน่วงมากตอนนี้ ถึงไหนแล้ว

แต่หมอปลายมันจบเพราะว่าจะมีตัวนั่นเลยนะ

แต่มันจะจริงอย่างที่หมอปลาพูดหรือเปล่า

แล้วก็มีพิรุษในหลายแง่มุม

ลุงพลป้าแตนเราติดตามมาอยู่กี่ปี

ว่าทุกอย่างเป็นยังไงทุกที่มาที่ไปเป็นอะไรแปลก
ถ้าสมมุติดูจริงยิ่งกว่ายิ่งกว่าลุงพลป้าแตนอีกเธอ

กระติกไปร้องเพลงมีซิงเกิลให้กระติกอย่างนี้เหรอ

โอเคนะเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวกลับมานะ

มิสทีน เอ เอช เอ ผิวแลดูกระจ่างใส บริ้งบริ้งบริ้ง เอามีเงาเงาก็มาอีกอะเพราะพี่หนุ่มไม่ยอมพูดไงเป็นใคร
เงาก็ตามพี่ ไม่ใช่อืมคือกำลังคุยกับรถเมย์อยู่เมื่อกี้
มดดำกับแองจี้ คือตอนทำรายการโหนน่ะมันมีระหว่างสัมภาษณ์เมื่อวานเนี้ย
นั่นแหละก็กำลังคุยคุยแล้วก็บอกว่ามันมีเงาขึ้นมา
เป็นเงาเหมือนเงาผู้หญิงอะ เออเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูได้ไหม ค่ะ

มีเงาขึ้นมาแบบนี้ทีเนี้ยคนก็เอาไปลือกันทั่วไปหมดเลย นี่นะอะดูนะ
อ่านี่เป็นข่าวอย่างนี้นี่นี่นี่ ขออนุญาตนะ อะ อันนี้ เห็นไหม อืม
ด้านข้างเนี่ยเนี่ยนะข้างนี้เห็นไหม อ่าผมขยายให้ดูนะเห็นไหม อ่าค่ะ อ่าอ่า
เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม นี่นะเห็นไหม เออเออใช่เออใช่ เออก็เหมือนอยู่หนุ่ม
แล้วคนเขาก็ส่งมาให้ผมเยอะ เออแล้วแบบว่าก็มีการไปพูดกันอุ้ย ค่ะ
แตงโมแน่เลยเนี่ยมีงานปรากฏนู่นนี่นั่นแบบแตงโมมาแล้วกำลังคุย
ทำไมรู้ป่ะสุดท้ายแล้วอะไปดู
เป็นป้ายโฆษณาสะท้อนในกระจกแบบนี้

แต่ว่ามันไปมันไปสะท้อนอยู่ในมันสะท้อนอยู่ในฉากนี้ กับฉากแบบนี้
เห็นสะท้อนเข้าไปแล้วไอ้เสื้อของเขาก็เลยเป็นสีดำติดอยู่ในนี้

วะอ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะอย่าเพิ่งด่าผมนะอย่าเพิ่งให้
อย่าเพิ่งอวยพรนะครับ อ่า นี่นี่นี่นี่ สงครามโลกครั้งที่สาม
จะเกิดแล้วไม่มีใครสนใจกันเลยเหรอนี่ เดี๋ยวเราจะต้องสนใจ
ขนาดรัฐมนตรีของทางรัสเซียเขาออกมาพูดว่านิวเคลียร์อาจจะมีสงครามนิวเคลียร์แล้วนะ

คุณสุธิชัยหยุ่นก็โพสต์เฟซบุ๊คเลยนะว่าครั้งนี้อาจจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม

จริงของรัฐมนตรีของรัสเซียเขาบอกเลยว่าจะเป็นนิวเคลียร์

ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นนิวเคลียร์และก็การทำลายล้าง คือจริง

อย่างที่เราเห็นภาพดาวเทียมคือกองกำลังทหารที่ส่งเข้ามา
เพื่อที่จะไปที่กรุงเคียฟเมืองหลวงของยูเครนเองเนี่ยระยะทางยาวกว่า หกสิบสี่ กิโลเมตร
ซึ่งตอนนี้เขามีการหยุดพักอยู่นะคะยังไม่ได้เข้าไปที่กรุงเคียฟต่อ
ทีนี้มันก็ดำเนินต่อไปมากมาย
ด้วยความที่เจ็ดวันผ่านไปการจมตีทางทางพื้นราบทางพื้นดินเนี่ย
เรายังไม่สามารถที่จะเห็นการยึดครองยูเครนในเมืองหลวงได้ใช่ไหมคะ
ทีนี้เนี่ยรัสเซียเองก็เลยใช้วิธีการโจมตีแบบส่งพลทหารร่มมาลงที่คาคีฟด้วยค่ะ
เนื่องจากว่ารัสเซียยังคงโหมโจมตีกรุงเคียฟเมืองหลวง
แล้วก็คาคีฟเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศยูเคน
โดยทางกองกำลังรัสเซียเนี่ยมีการส่งทหารพลร่มนะคะ

ถือว่าเป็นการยกระดับอย่างที่บอกไปเจ็ดวันผ่านไป
พอทางพื้นดินไม่ได้ก็ส่งปฏิบัติการโจมตีมาที่คาคิฟเพิ่มขึ้นไปอีก
หลังจากเมื่อวานนี้ค่ะรัสเซียมีการใช้จรวด
ยิงโจมตีบริเวณจตุรัสเสรีภาพ
ก็เป็นเหตุให้พลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อยสิบเอ็ดศพค่ะ
แล้วก็มีรายงานมาว่ารัสเซียมีการโจมตีย่านที่อยู่อาศัยของประชาชนชานกรุงเคียฟนะคะ

โดยขบวนรถบรรทุกทหารของรัสเซียไม่ว่าจะเป็นบอกว่า
รถถังกองกำลังความยาวร่วมหกสิบสี่กิโลเมตร
กำลังเคลื่อนเข้าไปใกล้กรุงเคียฟมากขึ้นทุกขณะ
จนทำให้เกิดความหวั่นวิตกว่ากำลังทหารของ

จะสามารถยึดเมืองหลวงยูเครนได้ภายในเร็วนี้
ทั้งนี้เมื่อบ่ายของวันอังคารที่หนึ่งมีนาคมค่ะ
รัสเซียก็มีการโจมตีเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์ในกรุงเคียฟ
ก็ทำให้เป็นภาพเป็นจอดำเลย

แล้วเขากำลังจะเดินมาเดินทางมาด้วยกันถูกไฟ
จากเหตุระเบิดของจรวดพ่อจนเสียชีวิตนะคะ
ส่วนคนไทยที่อยู่ในยูเครนเองต้องบอกว่า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางกลับมาถึงเมืองไทย
ตั้งแต่เวลาประมาณหกนาฬิกายี่สิบห้านาที
ชุดแรกเนี่ยก็เดินทางโดยสายการบินไทยกลับมา สามสิบแปด คน แล้วก็เมื่อช่วงเที่ยงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางกลับมาอีก ห้าสิบแปด คนนะคะ ตกใจ
ซึ่งจริงทางกระทรวงแรงงานเองเนี่ยนะคะเขาก็มีการบอกว่าถ้าใครที่เป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนงานไปทำงานในต่างประเทศเนี่ยค่ะ
เขาจะได้รับเงินด้วยมีทั้งหมดหกสิบเก้าคนนะคะเขาจะให้คนละหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
นั่นแหละค่ะก็ติดตามสถานการณ์กันต่อว่าจะเป็นอย่างไร อ่าดู มาแล้วนี่นะรูปมาแล้ว
คือรูปนี้ เห็นไหม อืม ก็คือกลับด้านกันเวลาสะท้อน

นี่หลายคนติดใจในความอร่อยแล้วก็เป็นแฟนคลับตัวยงของสาหร่ายเท่าแก่น้อยค่ะ
วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกนะคะสาหร่ายเท่าแก่น้อยเขาจัดหนัก
จัดเต็มให้กับลูกค้าด้วยการเพิ่มปริมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกซองค่ะ

คุณหนุ่มไปกินตรงนู้นเดี๋ยวก็ไกลกันสองเมตร

แล้วตอนนี้ต้องบอกว่ามันเป็นตอบโจทย์
สำหรับคนที่ชอบกินอะไรเพลิน
ระหว่างทำกิจกรรมยามว่างเวิร์คฟอร์มโฮมดูซีรีส์ดูข่าวใส่ไข่อยู่เนี่ย
หรือระหว่างบนรถเนี่ยคุณก็ติดไว้บนรถได้นะฮะ
กินกันเพลินเลยเนี่ยนี่ก่อนเข้ารายการเนี่ยอู้ฉันชอบมากเธอ
จ้ะจ้ะนี่นะฮะแล้วก็ในขณะที่สินค้าต่างเริ่มแพงขึ้นเรื่อยนะ
แต่ว่าสาหร่ายเท่าแก่น้อยนะฮะสวนกระแสนะฮะ
คือเพิ่มปริมาณทุกซองทุกรสถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้ทุกคนนั้นอร่อยได้อย่างคุ้มค่า

อ้าวพิเศษแบบนี้ต้องรีบเลยนะคะสินค้าเขามีจำนวนจำกัดค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะคะตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ใกล้บ้านทุกสาขาแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
หรือจะเป็นช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นช้อปปี้
ลาซาด้าเท่าแก่น้อยจัดให้หนัก
ถ้าสาหร่ายต้องเท่าแก่น้อยค่ะ

แม่ถ้ำเสือสองตัวถ้ำเดียวกันไม่ได้นะสิตอนนี้

เดี๋ยวรอเจ้ากรรมนายเวร เคที่ดอกันแดด fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ เนื้อเบา
งงก็งงอีก เขาบอกหลังจากที่ตำรวจน่ะเอาเรือที่เกิดเหตุอะ ในระหว่างที่
ไปทำแผนใช่ไหมล่ะอืมเขาทำแผนไปทำใบพัดหลุดค่ะอืม
ลงไปในน้ำเลยเออเขาบอกมาจำลองเหตุการณ์อะ
ปรากฏในขณะที่ทำแผนอยู่ใบพัดหลุด อืม ก็เลยต้องยุติการทำแผน อืม อืม อืม
เอาแม่ อ่าเดี๋ยวก็ต้องมีเรื่องราวหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวต้องดูกันเดี๋ยวผู้วิเศษเยอะไม่ต้องห่วงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ผู้วิเศษเยอะเดี๋ยวนักสืบเยอะนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราลองอ่านกันเถ
ก็ดูทวิตเตอร์ยังไม่ออกจากแตงโมกันเลย ยังไม่มีใครก้าวผ่านเลย
เพราะคนรู้สึกอยากให้คดีมันคลี่คลายจน เดี๋ยวก็จะเป็นแตงโม
เดี๋ยวก็จะเป็นกระติกที่จะขึ้นเทรนด์อะ แต่ว่าล่าสุดนี่เป็นน้องของน้องแบมไปแล้ว
น้องแบมไหน อ๋อแบมแบม นะครับ น้องแบมแบมไง น้องแบมแบม
เอาละลีน่าจังโมโหด่ากติก อีตุ๊ก นั่นแหละใจอมหิตฝากรปภ.
ถ่ายคลิปโชว์เตะคว่ำเลยฮะแต่เงิบแรงมากเป็นเหตุการณ์สลดที่ทุกคนจะต่าง
นี่ ใครแต่งหน้าให้นางนักอะ เออสวยนะเหมือน นางสวยนะอะดูสิ จริง
ซึ่งจริงแล้วเขาก็บอกว่าในโลกออนไลน์เนี่ยมีการแชร์จากเพจข่าวโหด
เพจข่าวก็คือของนางที่นางจะไลฟ์ของนางทุกวันเนี่ยแหละนะฮะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยออกมาพูดถึงกรณีแตงโมนิดาว่า
ไม่มีคนถ่ายคลิปให้อยากจะโชว์เตะกระติกให้ดูนะแต่ต้องมีคนถ่ายให้ถึงจะโอเคว่า
แล้วเจ้าตัวก็หันซ้ายหันขวาไปเจอรปภจ้า ขอให้ถ่ายคลิปให้หน่อยได้ไหม
นั่นนางก็บอกเขาอย่างนั้นจากนั้นลีน่าจังนางก็ระบายความอัดอั้นเนี่ยฟังฟังฟังฟัง
พี่มา จะจะถ่ายคลิปให้ไลฟ์สดอยู่จะถ่ายคลิป
พี่ถือมือถือฉันฉันจะเตะกระติกโชว์เขา

มืออย่าไปโดนลำโพง โดนลูก พี่พี่หลบมาทางนี้เดี๋ยวพี่โดนไปจุดพี่ตาย ติด ครับ มึงเลวมาก

มาเดี๋ยวนี้ สารเลวมึงออกมาพูดความจริงเดี๋ยวนี้ไป ครับ
สรุปลีน่าจังนางรู้ไหมว่าเขาไม่ได้ถ่ายนางอะ

นางแอคติ้งใหญ่ซะแล้วเลวอย่างงู้นอย่างนี้

แต่ปรากฏรอปภถ่ายตัวเองว่ะ

ไม่เพราะว่ามันเป็นกล้องหน้าอยู่ไงคะ

พอถือให้บางทีมันก็เลยกลายเป็นว่า
ไม่ได้หันหน้าไปทางคุณลีน่าจังหรือเปล่า
แล้วตอนนี้ก็คือคนที่ดูไลฟ์เขาแคปมาไง
นางเขานางไม่รู้ตัวหรอกว่านางไม่เห็น นางไม่รู้ตัว ไม่เห็นนางใช่ไหม ก็ดูกล้องต่อ คือเขาต้องการเห็นภาพเขาเตะ ดูสิหลังจากเสร็จปุ๊บนางหัวเราะสะใจกับสิ่งที่นางทำลงไปเพราะเขา ภาพออกมา
ปุ๊บไม่เห็น ไม่เห็นไม่มีใครเห็นเลย เห็นยังเห็นยังดูทันหรือเปล่าอะนางถามเถอะเห็นหรือยังเห็นหรือยังดูทันหรือเปล่า มีคนถาม
กล้องเหรอ นี่เห็นไหม ก็คือพี่รปภเขาก็รับไปถือแบบที่กล้องมันเป็นกล้องหน้าอยู่ไงคะ

อะไปถึงเจ้าแม่นาคีหน่อย

ว่าเขาเจ็บคอมีไข้แล้วก็มีการตรวจ เอ ที เค
ผลขึ้นชัดเจนว่าติดเชื้อนะคะ
คุณแต้วบอกว่ามีอาการเจ็บคอแล้วก็เริ่มมีไข้
หลังจากได้รับแจ้งว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ
ก็เลยมีการตรวจเอทีเคของเช้าวันพุธที่สองมีนาคม
ผลออกมาว่าพบเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ

ที่ได้ร่วมงานหรือว่าใกล้ชิดในช่วงเวลาที่ผ่านมาเป็นที่เรียบร้อย
รวมถึงจำเป็นจะต้องขอเลื่อนเวลาทำงานที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อจากนี้

อืม อืม อืม นะครับ
เรื่องติดโควิดก็เป็นเรื่องเป็นราว
ตอนนี้มันมันกลายเป็นเราไม่รู้ว่าติดมาจากไหนอะ จริง มันไปแล้วพี่หนุ่มไอ้ทำให้ทำให้คิดถึงคำพูดที่คุณหมอว่าอ๋อไม่ต้องตื่นเต้นหรอกเดี๋ยวติดกันทุกคนนั่นแหละ มันอาจจะเป็นจริงแล้วนะ อืม เนาะเพราะว่ามันโอ้โหมันกระจายอืม
แบบคนระวังแบบว่าเจ้านายพี่อะใช่ไหมที่ตึกพี่ก็เป็นเจ้านายพี่

นี่คนถามตกลงตำรวจที่สพนนทบุรีตติดโควิดจริงหรือเปล่าคะ
นี่คือเอาง่ายคนไปทำข่าวแตงโมอะนักข่าวเอ่ยตำรวจเอ่ยติดโควิดกันแล้วอะ
ตอนนี้ที่ประกาศออกมามีหกคนใช่ไหมคะที่จะ

จะไปรู้ได้ไงใบพัดหลุดจริงหนุ่ม
ไปไหนแล้ววะ ใบพัดหลุดจริงไปทำแผนประกอบการใบพัดหลุดว่ะ

เวรกรรมแล้วหลักฐานแต่ว่าเขาต้องไปพิสูจน์แล้วนี่

เขาไปพิสูจน์แล้ว ตรงใบพัดกันมาก่อนหน้านี้

อันนี้แหละแต่คือเขาถอดแล้วก็กลับมาใส่แล้ว

พัดหลุดว่ะ ทำแผนประกอบการใบพัดหลุดเดี๋ยวรอ คุณอุ๋ย

เดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพักสักก่อน

อะไปสวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นเย็น

คุณอุ๋ยเหรอคุณอุ๋ยมาคุณอุ๋ยมา
สวัสดีครับ พี่หนุ่มคุณมดดำน้องรถเมย์สวัสดี

ตัวเองเป็นคนบอกให้ทำเองว่ะ
ชื่ออะไร เห็นไหม เขียนชื่อ

คือมัน คุณ แต่มิ้วเขาไม่ชอบรู้เรื่อง นี้ พูดนะคุณคุณอู๋ก็พูดอะไรนะ
มันเป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำใช่ไหมพี่หนุ่ม

ผมก็ผมก็รู้สึกอย่างนั้นว่าโอ้โหมันจะถึงขั้นไปฆาตกรรมอะไรกันเลยเหรอ
ด้วยเรื่องมันแต่มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงที่
คุณแตงโมเขาตกลงไปหรือช่วยไม่ช่วยแบบไหนอะไรอย่าง

อย่างที่บอกไปมันคืออุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำ
ที่ไอ้เงื่อนงำมันนั้นมันคืออะไรมันยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนหรือตรงไปตรงมาไง
แล้วนี่นี่เขากำลังจะเอาเรือจริงเนี่ยไปจำลองเหตุการณ์วันนี้

ทีแรกต่อใบพัดผิดด้านคุณพระดำ
พอต่อกลับด้านเสร็จเอาลงปุ๊บ
ใบพัดหลุดของจริงลงใต้น้ำไปแล้วนะ
นี่ไปเอาของใหม่นะอันใหม่นะมาใส่ใบพัด

กำลังไปเจ้าหน้าที่กำลังไปซื้อทูบ

ใช่พี่หนุ่มไอ้นี่ทำไม จริง โอ้

ต้องหยุดทำแผนเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปซื้อทูบ
ก็อาจจะต้องทำพิธีบนบานหรือว่าจุดทูปบอกอะไรบ้างหรือเปล่า

พอใส่ถูกข้าวลงไป ล่วง

แต่แต่ดีนะที่เอาไปพิสูจน์มาแล้วอะ

ถ้าตอนแรกยังไม่ได้เอาไปพิสูจน์แล้วหลุดหายไปนี่ยุ่งเลยเรื่องใหญ่เลย

เดี๋ยวคุณรับไปต่อแล้วกันนะฮะกับไทยรัฐนิวโชว์
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้ครับ เจอกันนะครับ สวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับก่อนครบทรงชาติ๑๗นาฬิกา๔๕นาทีไปกันก่อนน้องสวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา